เอามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหเป็นคลิปที่หลายคนให้ความสนใจกันมากที่บอกว่า
จริงหรือเปล่าแค่มีเงิน เจ็ดพัน ก็จ้างตำรวจนำขบวนเที่ยวเมืองไทยได้แล้ว
คลิปนี้เป็นที่มาจากมีนักท่องเที่ยวที่เป็นติ๊กต๊อกเกอร์ชาวจีนนะคะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วบอกว่า
ดูสิแค่จ่ายเงินฉันก็สามารถเข้าคิวตมได้อย่างว่องวัย
และมีรถตำรวจนำขบวนไปจนถึงโรงแรมที่พักในพัทยาเลยทีเดียว

โอ้โหเป็นยังไงล่ะมีทั้งมอเตอร์ไซค์เปิดหวอมีทั้งรถตำรวจนำทางก่อนที่จะเป็นรถของเธอ
เธอบอกเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยคือเวอร์สุดไปเลยอันนี้ตามที่เขาแปลไว้นะคะ
แล้วก็มีถ่ายคลิปเนี่ยเห็นเลยมีตำรวจมายืนถือป้ายรอ
แล้วก็ไม่ต้องรอเอากระเป๋าด้วยพาไปเอากระเป๋าเลย
รอที่ประตูเครื่องบินด้วยดูสินี่และยังไม่พอนะพาเดินเข้าคิว
เขาบอกเข้าคิวพิเศษอะมันไม่ต้องรออะไรเลยนะ
เห็นไหมแล้วก็พาเดินออกมาขึ้นดงขึ้นรถบริการเสร็จสับแบบนี้ค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ ยี่สิบ มกราคมเมื่อวานนี้นะคะเธอบอก
มาเที่ยวไทยแบบ วี วี ไอ พี สุดๆ แค่ใช้เงินก็เที่ยวได้แบบสะดวกสบายเหลือเกิน
บอกตอนจองรถเนี่ยมีคนถามคนที่เธอโทรไปจองถามว่าจะเอารถตำรวจนำไหม
เขาบอกว่าถ้าเอารถยนต์อย่างเดียวเจ็ดพันบาทแต่ถ้ามีมอเตอร์ไซค์นำเพิ่มเนี่ย
ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกหกพันลักษณะเธอน่าจะจ่ายไปหมื่นสามพันบาทละมั้ง
เพราะเห็นว่ามีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีทั้งรถเก่งด้วย ในคลิปก็จะเห็นว่ามีคน
ขออนุญาตใช้คำนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงเนาะ
มีคนแต่งตัวคล้ายตำรวจค่ะมารอรับที่สนามบินถือป้ายรอรับยกกระเป๋า
ลัดคิวสแกนตรวจคนเข่าเมืองแล้วก็มีรถนำส่งไปถึงโรงแรมที่พัทยา
ที่เธอบอกว้าวรถไม่ติดเลยอะวิ่งฉิวสุดไปเลย
ตอนท้ายเธอเซลฟี่กับคนที่แต่งตัวคล้ายตำรวจด้วยนะคะ แล้วพอดูรถที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เห็นว่าติดสติ๊กเกอร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย แม่ เรื่องใหญ่จริงๆค่ะ อุ้ย
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทอง
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาบอกเลยนะคะว่าพบตรทราบเรื่องนี้แล้ว
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รับเรื่องแล้วและเห็นว่ากระทบต่อภาพลักษณ์องค์กร
สั่งการแบบเร่งด่วนเลยนะคะให้เจรตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง
บุคคลที่ปรากฏตามคลิปตั้งแต่ที่ไปถือป้ายที่สนามบิน
ไปเอากระเป๋าพาลัดคิวเข่าเมืองนำขบวนเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
และถ้าเป็นจริงทำไมมีการอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวขนาดนี้
ทำตามกฎหมายตามระเบียบที่ควรปฏิบัติไหมสั่งการตามอำนาจหน้าที่
เสนอพบตรให้ทราบโดยด่วนเลยเมื่อคุณตรวจสอบได้เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นโฆษกสตชนะคะบอกว่าจากที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
อำนวยความสะดวกในขั้นตอนของการตรวจคนเข้าเมืองทำไม่ได้นะคะ
ส่วนการนำขบวนเนี่ยตำรวจจะกำชับสั่งการปฏิบัติมาโดยตลอด
เรื่องการขออนุญาตใช้รถตำรวจนำขบวนต้องมีการพิจารณาหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัด
ไม่ใช่ใครจะขอก็ไปนำได้

ออกมาว่าดำเนินการโดยภาระการไม่ได้มีการทำตามระเบียบแบบแผนหรือกฎอะไรใด
พิจารณาลงโทษตามอำนาจหน้าที่แน่นอน
ขณะเดียวกันมาฟังคนนี้ดีกว่าค่ะ